ไปดูความทุกข์ร้อนของชาวบ้านที่ถนนชัยพฤกษ์เขตตลิ่งชันกันบ้างนะคะ
ภายหลังจากที่มีการก่อสร้างป้ายรถเมย์ไปบังทางเข้าออก
ทำให้บ้านสองหลังได้รับความเดือดร้อน
แล้วก็ทางวัดชี้แจงว่าที่ดังกล่าวเป็นที่ธรณีสงฆ์ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะได้โพสต์ข้อความ
แล้วก็ภาพร้องเรียนการก่อสร้างป้ายรถเมย์
ดบังบ้านเรือนประชาชนสองหลัง
บริเวณปากซอยชัยพฤกษ์สามสิบสามเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
ติดเลยเนี่ยติดหน้าบ้านเลยนะ
แบบนี้นะคะโดยผู้โพสต์แสดงความเป็นห่วง
พักอาศัยในตึกดังกล่าวว่าก็อาจจะเกิดความเดือดร้อน
จากการเข้าออกบ้านพร้อมกับตั้งคำถามว่า
หากเป็นหน้าบ้านเราจะรู้สึกอย่างไร
เพราะว่าทางเดินทุกคุณดูแคบเลยนะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้โพสต์ยังระบุด้วยว่า
แม้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ของ
วัดชัยพฤกษ์ แต่หากจะทำอะไรก็ควรคำนึง
ถึงความเดือดร้อนของผู้อยู่อาศัยบ้าง
ทีมข่าวไม่รอช้านะคะก็ลงพื้นที่
ไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่อาศัยในตึก
ว่าเมื่อไม่นานมานี้ได้รับการแจ้งจากทางวัดว่า
จะขอรื้อสารพระภูมิบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งส่วนตัวเนี่ย
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเนื่องจากว่าเข้าใจว่า
จะทำการจัดระเบียบให้ระเบียบเรียบร้อยแต่ต่อมาได้รับแจ้งว่า
จะทำป้ายรถเมย์ท้าวรก็เลยปล่อยเลยตามเลย
จนกระทั่งกลายเป็นป้ายรถเมย์ที่ล้อมรอบด้วยสังกษี
อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ ส่วนตัวไม่มีสิทธิ์คัดค้าน
เนื่องจากว่าเป็นที่ของวัด แต่ยอมรับว่าตัวเองนั้น
ลำบากจริงๆเวลาเข้าออกบ้าน เนื่องจากว่าในบ้านเนี่ย
ก็น่าจะเป็นเพื่อนบ้านแล้วค่ะซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามกัน
นำไปโพสต์ให้เนื่องจากเห็นใจเพราะว่าตัวเองเดือดร้อน
นอกจากนี้ป้ายรถเมย์ที่สร้างขึ้นใหม่
รถเมย์ก็ไม่สามารถจอดได้นะเนื่องจากว่าเป็นช่วงทางโค้ง

อยู่ดีๆวัดก็มาบอกว่าขอรื้อศาลนะ

ศาลพระภูมิของบ้านพี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไปบ้านพี่สาวซึ่งอยู่ตรงนี้ พี่ก็โอเคหรือศาลก็ไม่ว่าอะไร
เราคิดว่าเราเช่าเช่าที่วัดอยู่
เราก็อำนวยความสะดวกให้วัด

คือหมายถึงว่าด้านหน้าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเพลิงมันเป็นเพลิงซึ่งเราอาศัย

ใจว่าเขาคงจะเก็บให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยพอตอนหลังมารู้อีกว่าอ๋อจะทำป้ายรถเมล์อาจจะมีรถเมล์เข้ามา ก็ก็พอปล่อยมาเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ไป แล้วถนนเส้นนี้มันมาป้ายรถเมล์ตรงนี้ไม่ตั้งแต่สร้าง ขึ้นมานี่ มี รถเมล์มาจอดไหม ไม่เคยไม่เคยมี ไม่ เคยมีไม่เคยมีจอดไม่ได้ติดสายไฟเนี่ย มันจะมาเลี้ยวตรงนั้นนะกลับเลย
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวยังสอบถามไปยังพระครูวิสิตวรานุกิจ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชัยพฤกษ์ก็ได้รับการเปิดเผยว่า
บริเวณป้ายรถเมย์ที่ทำการก่อสร้างนั้นนะคะเป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์
ซึ่งทางสำนักงานเขตตลิ่งชันได้ขอความร่วมมือมา
เนื่องจากว่ามีรถเมย์สายเจ็ดสิบเก้าเข้ามาวิ่ง
เพราะว่าบริเวณนั้นพื้นที่โดยรอบเนี่ย
ถ้าใครเคยไปก็จะพบว่าเป็นแหล่งชุมชนสถานีอนามัยโรงเรียน
มีประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมาก
สำหรับประเด็นอื่นไม่สามารถตอบได้

และทางวัดเองก็ไม่อยากทะเลาะกับญาติโยม
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังคงรับบาทจากผู้เช่าทาวน์ฮาวส์
หลังดังกล่าวในทุกเท้าด้วย
ทางด้านนายรุ่งวิชาเริงมณีหัวหน้ากลุ่มปฏิบัติการเดินรถ
กองเดินรถที่สองเขตเดินรถที่หก
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมก.
ซึ่งดูแลรับผิดชอบรถเมย์สาย เจ็ดสิบเก้า บอกว่า
การจัดรถเมย์วิ่งไปยังวัดชัยพฤกษ์
เป็นไปตามสัมปทานเดินรถที่มีอยู่เดิม
เนื่องจากว่ามีผู้ร้องขอให้วิ่ง
โดยจะมีให้บริการในช่วงเช้าและเย็น
ปลายทางจะอยู่ที่ราชประสงค์
เริ่มให้บริการตั้งแต่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เป็นความรับผิดชอบของทางกรุงเทพมหานคร
และสำนักการจราจรและขนส่ง
ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การ